มาเรื่องน่าเห็นใจโชเฟอร์แท็กซี่กันหน่อยนะคะ
เรานำเสนอข่าวมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องด้านลบของแท็กซี่บ้าง
แต่คราวนี้ต้องเห็นใจพี่เขาจริง
ผู้โดยสารเรียกรถค่ะไปกันสองคนเป็นผู้ชาย
เพื่อนคนนึงอ้วกแล้วอ้วกใส่รถ
ไม่ได้เปิดกระจกกระจกอะไรไปอ้วกข้างนอกคืออ้วกในรถแท็กซี่เขาเลย
ทำไงคุณเขาไปรับผู้โดยสารต่อก็ไม่ได้แล้ว
แล้วก็แท็กซี่เขาก็เลยขอเรียกเก็บค่ามิเตอร์ที่วิ่งมาก่อนหน้านี้

และค่าเสียเวลาที่จะไปรับผู้โดยสารต่อไม่ได้
รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน บาท

ไม่ยอมแล้วหวิดมาวางมวยกันด้วย

รับผู้โดยสารไม่ได้แล้วใครรับผิดชอบ
คืนนี้รับผู้โดยสารไม่ได้ใครรับผิดชอบ
รอรอตรงในนู้นไม่ใช่มารอแบบนี้
ผมเรียกตำรวจ ลูกนักเลง
คุณไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวรอตำรวจเราไม่มีอะไรหรอก มึงจะขับแท็กซี่ต่อไหมเนี่ย เอา
อย่างนี้นะข่มขู่นะเดี๋ยวกูเอาเรื่องนะแล้วมึงรู้เดี๋ยวกูเป็นใคร

คือดูเดือดเหมือนกัน

คนอ้วกเป็นอีกคนนึงค่ะ

คนถ่ายเนี่ยคือแท็กซี่แล้วก็โพสต์แล้วเขาก็เขียนข้อความตัดเพาะเลยนะ
บอกว่าต้องใจเย็นแค่ไหนถึงเป็นคนขับแท็กซี่ได้
เหตุเกิดในปั๊มย่านถนนพระรามหกแยกสามสิบ
ผู้โดยสารอ้วกในรถแท็กซี่ก็เรียกค่ามิเตอร์พร้อมค่าเสียหาย
เขาแจกแจงให้ฟังด้วยนะ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าอะไรบ้าง
มิเตอร์เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบบาทขอค่าล้างรถอีกสี่ร้อยบาท
ส่วนที่เหลืออีกประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ บาท ขอเป็นค่าเสียเวลารวมทั้งหมดแล้วเนี่ย
หนึ่งพัน บาท เอาอีก สี่ร้อยสี่สิบ บาทสิ
ทีนี้ผู้โดยสารไม่ยอมจ่ายบอกว่าจะจ่ายแค่ห้าร้อยบาททั้งหมด
คือเขาเรียกไปพันหนึ่งอะจะจ่ายแค่ห้าร้อย
แล้วก็เลยทะเลาะกันแบบนี้สุดท้ายที่บอกว่ารอตำรวจรอตำรวจ
คือตกลงกันไม่ได้เพราะผู้โดยสารไม่ยอมจ่าย

แล้วระหว่างที่รอก็คือเนี่ยค่ะ
คือผู้โดยสารเขาไปรอข้างนอกยืนรอ
คือแท็กซี่ก็รู้สึกว่าจะหนีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ก็เลยเกิดเป็นโต้เถียงกันนะฮะแล้วก็เนี่ย
ก็โตเถียงกันด้วยอารมณ์แบบหนักเลยนะคะ
สุดท้ายไปที่สอนอพญาไทยกัน

ตำรวจก็บอกว่านี่ก็ต้องเห็นใจแท็กซี่นะ
เพราะเขาไม่สามารถรับผู้โดยสารต่อได้เลย
แต่ก็ยังมีความแบบผู้โดยสารก็ยังไม่ยอมจ่าย

งั้นเอารถผมไปล้างเลยแล้วเปิดมิเตอร์รันไปด้วย
จะได้รู้ว่าไอ้หนึ่งพันเนี่ยผมคิดเกินจริงไปหรือเปล่า
ที่บอกว่าพันหนึ่งแพงไปไหมเอาห้าร้อยก็พอเนี่ย
เปิดมิเตอร์ลันไปเลยไปล้างรถเนี่ย
มันเสียเวลามันเสียอะไรยังไงเท่าไหร่
สุดท้ายก็ทำจริงจบที่หนึ่งพันบาทนะคะ
ซึ่งโรงพักเองก็บอกว่าก็ไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวัน

แต่ดูสภาพผู้โดยสารก็ไม่ได้มีอาการเมาสุราอะไรนะฮะ

แต่ก็เอาจริงอะนะก็ถ้าอาเจียนกันขนาดนี้แล้วเขารับผู้โดยสารต่อไม่ได้ก็
ก็ต้องรับผิดชอบอะค่ะ ครับ